สำหรับในช่วงนี้เนี่ยหลาย

ไม่ได้เจอเพื่อนนานค่ะไปเจอเพื่อนกันนะ
แน่นอนล่ะรับรองว่าบรรยากาศสนุกเป็นที่ไหนไปดูกัน
ไปดูกันหน่อยเอ๊ะ
อยู่ฝั่งกันอาบน้ำกันเห็นกันสักที เออมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกันเอ้าจะหญิงผิดคือ เออ เออ เออ เออไวขึ้นดิเออ เป็นยังไงคุณ?
ทะเบียนเรียนกันเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะคุณค่ะ
อยู่ที่โรงเรียนวัดสัทธาพิรมตำบลม่วงหมู่อำเภอเมืองสิงห์บุรี
วัน แรก เขาก็มีกิจกรรมแบบนี้ละคุณ นี่คือนักเรียน อ๋อ
มีนักดนตรีมีนักเต้นมีพระครูมากันเยอะแยะเลยนะคะ
เขาถึงบอกว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปถ้าคิดจะเรียน
แน่นอนค่ะวัยไหนอายุใดก็เรียนได้ก็ประเดิมด้วยผู้กล้านี่แหละ
นักเรียนคนอื่นก็เหมือนจะอยากสนุกด้วยแหละแต่ก็แบบเขินไง
ก็จะไปยากอะไรล่ะคะวิทยากรก็จัดให้ทันทีค่ะ
แต่ก่อนจะร่วมกิจกรรมมันต้องซักซ้อมทำความเข้าใจท่าประกอบเพลงกันหน่อยว่าไหม
พร้อมแค่ไหนไปชมเพลงแรกกัน
แหมพอเพลงมัน

แล้วถ้าเด็ดมาแล้วเนี่ยมีอาการวิงเวียนศีรษะ

ขนาดให้พวกเราสามคนทำยังทำไม่ค่อยจะถูก

แต่เดี๋ยวคุณปีหน้าคุณต้องไปอยู่ตรงเก้าอี้ตรงนั้นแล้วนะ

เร็วไปยังอีกหลายปี
แต่ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวผมไปลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ก่อน

เพราะว่านี่ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำหรับผู้สูงอายุ
ได้ฝึกสมองได้ผ่อนคลายกัน

ขอให้ผู้สูงอายุได้รับประโยชน์

อบตม่วงหมู่เขาจัดขึ้นด้วยความห่วงใยผู้สูงอายุค่ะ
อยากจะให้คลายความเครียดคลายความเหงากัน
แน่นอนเปิดเทอมวันแรกก็มีผู้สูงอายุมาลงทะเบียนประมาณหกสิบคนค่ะ
กิจกรรมวันแรกก็ดูจะเหมือนเขินเนียมกันอยู่ไง
แต่เชื่อว่าพอเรียนกันไปแล้วจะคุ้นเคยมากขึ้น

ส่วนพกของกงของกินกันมาเพียบเลย

ตอนเราเด็กเลยนะ ดูคนเสิร์ฟสิอายุเยอะเชีย
อันนี้คุณครูให้ทานขนมในห้องเรียนได้เหรอคะ

เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงกันไป
ส่วนกิจกรรมที่เป็นตารางเรียนนี่นะคะ
ก็จะใช้เวลาเรียนในห้องเรียนสัปดาห์ละหนึ่งวันเท่านั้นค่ะ
ให้ผู้สูงอายุได้รับความรู้ด้านสุขอนามัย

ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกายและใจที่ดี
มาพูดคุยกับรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการสิงห์บุรีนะคะ
นายพงรัฐพิรมรัฐประธานเปิดโรงเรียนผู้สูงอายุ
ท่านบอกว่าภาพรวมจังหวัดสิงห์บุรีตอนนี้
ก็เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วโอกาส ดี
มีจำนวนมากถึง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ว่าจะสูงกว่าค่าเฉลี่ยทั่วประเทศไปแล้วค่ะ
ก็เลยมีการเตรียมความพร้อมเอาไว้
คาดว่า ห้า ปีข้างหน้าจะมีประชากรผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์
ภาคส่วนก็เลยเตรียมการรองรับเอาไว้
สิ่งแรกก็เรื่องสุขอนามัยนี่แหละคุณ

ก็คือเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ในสถานที่ต่างต้องเกิดความปลอดภัย
แล้วก็ทำให้มีรายได้เสริม ควบคู่กันไปด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่โรงเรียนผู้สูงอายุที่เขาเปิดในช่วงนี้

จะเสริมสร้างในเรื่องของอาชีพเสริม
สอนผู้สูงอายุเนี่ยทำกิจกรรมนู่นนี่นั่น
ประดิษฐ์สิ่งที่เรียกได้ว่าเอามาขายเป็นของที่ละลึก
ใช่สร้างรายได้นะคะสร้างอาชีพ
แล้วก็ที่สำคัญป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะ
แล้วก็ทำให้เรามีความสุขสนุกสนาน

มีรอยยิ้มอารมณ์ดีอายุก็จะยืนยาว

ก็จะรู้สึกถึงคุณค่าในตัวเองด้วยนะคะ

แล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยเมื่อยแล้วด้วย